ตอนนี้คนในกรุงเทพโดยเฉพาะเขตสายไหมดอนเมืองนี่โอ้โหเครียดกังวลวิตกนะคะ ครับ
เพราะอะไรแถวนั้นเนี่ยแรงงานต่างด้าวเยอะมากอย่างดอนเมืองก่อนหน้านี้เนี่ย
ควบคุมตัวชาวเมียนมามาได้สิบแปดคน
เอามาตรวจเชื้อปรากฏว่าเจ็ดในสิบแปดเป็นโควิด
ผู้กำกับสนดอนเมืองถึงขั้นต้องสั่งล้างโรงพักเลย
แล้วก็สั่งกักตัวตำรวจที่ไปสอบปากคำแรงงานต่างด้าวเหล่านั้นนะคะ
ล่าสุดค่ะในพื้นที่สายไหมของกรุงเทพ
ชาวบ้านเขาร้องเรียนไปที่เพจเฟซบุ๊คสายใหม่ต้องรอดบอกว่า
ไปเจอแรงงานต่างด้าวเป็นกลุ่มก้อนใหญ่เลยนะเห็นไหม
มาตั้งแคมป์คนงานอยู่เขาก็ตกใจกันสิ
เพราะการระบาดรอบนี้อย่างที่เราทราบกันมาจากแรงงานต่างด้าว
แล้วแรงงานต่างด้าวมาอยู่ณตรงไหนตรงนั้นเนี่ยคือ แตกกระเจิงค่ะ
เฉพาะสองมิติที่ผมยกตัวอย่างไปก็ปวดหัวแล้วล่ะ
ใช่ค่ะเอาล่ะคราวนี้ทำไงอะผู้นำชุมชนต้องออกโรงเลยนะคะ
คุณคณาทิพย์แก้วสะแสนผู้นำชุมชนวัดเกาะย่านสายไหมค่ะ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่กลุ่มแรงงานต่างด้าวเข้ามาปักหลักสร้างแคมป์คนงานแบบนี้นะคะ
ก็ต้องไปตรวจสอบโดยให้แรงงานต่างด้าวทุกคนที่พักอาศัยอยู่ที่แคมป์เนี่ยทำไงบ้าง
มาเข้าแถววัดอุณหภูมิก่อนเลยเป็นการคัดกรองเบื้องต้น
แล้วก็ต้องมีการสอบถามพูดคุย ให้เล่าไทม์ไลน์ว่าคุณเนี่ยมาจากที่ไหนอย่างไร
โดยเฉพาะใครที่มาจากพื้นที่เสี่ยงต้องมีการถูกควบคุมตัวเป็นพิเศษ
หลังจากที่การตรวจสอบคุณคณาทิพย์บอกว่า
คนงานก่อสร้างแห่งนี้มีแรงงานต่างด้าวสักประมาณเจ็ดสิบคน
แบ่งเป็นชาวเมียนมาสี่สิบคนชาวกัมพูชาอีกสามสิบคน
แล้วจากการวัดอุณหภูมิร่างกายของทุกคนไม่มีใครเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส
ที่สำคัญไม่มีใครมาจากพื้นที่เสี่ยงเลย
แล้วเขาจะบอกความจริงกับคุณไหมถ้าเขา มาพื้นที่เสี่ยง อืม

ทีนี้อย่างไรก็ตามค่ะผู้นำชุมชนวัดเกาะก็อยากฝากบอกชาวชุมชนสายไหมนะคะ
บอกว่าถ้าเกิดว่าใครพบเห็นว่ามีแรงงานต่างด้าวเข้ามาอยู่ในพื้นที่
คาดว่าจะเป็นแรงงานที่มาจากพื้นที่เสี่ยง
ก็ให้แจ้งทางผู้นำชุมชนหรือหน่วยงานราชการให้ไปตรวจสอบได้ทุกเวลาก็คือ
ขอร้องนั่นแหละให้ชาวชุมชนเป็นตาสับปะรดช่วยเป็นหูเป็นตาอีกแรงหนึ่งให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็มีกำลังคนไม่เพียงพอนะคะ
ส่วนกรณีที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองเข้าไปตรวจสอบบ้านเช่าแห่งหนึ่ง
หลังตลาดใหม่ดอนเมืองของกรุงเทพแล้วไปจับกลุ่มแรงงานเมียนมาได้ทั้งหมด สิบแปด คน
แล้วส่งตัวทั้งสิบแปดคนไปที่สอนอดอนเมืองจำได้ไหมคะตรงนี้
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วก็มีการประสานมาให้ตรวจคัดกรองโรคโควิด สิบเก้า
และพบว่า เจ็ด ใน สิบแปด คนเนี่ยป่วยเป็นโรคโควิด สิบเก้า
เรื่องนี้ค่ะคือตอนที่เขาเอามาจากบ้านเช่าตรงนี้นะเขาก็ต้องนำตัวไปที่โรงพักถูกไหม
แปลว่าเจ็ดในสิบแปดคนก็ต้องอาจจะไปแพร่เชื้อที่โรงพักด้วย
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจเอกรังสรรค์สอนสิงห์เป็นผู้กำกับสนดอนเมืองนะคะบอกว่า
เบื้องต้นเนี่ยได้ประสานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขให้มา ทำการฉีดฆ่าเชื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับ
แล้วก็ทำความสะอาดโรงพักพร้อมกับสั่งการให้ตำรวจที่มีประวัติไปอยู่ใกล้แล้วก็เคยสัมผัสแรงงานกลุ่มนี้เนี่ย
ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ก็คือกักตัวเป็นการชั่วคราว สิบสี่ วันนะคะแล้วก็รอผลการตรวจหาเชื้ออย่างละเอียดด้วย
และผู้กำกับฝากบอกประชาชนที่มาใช้บริการที่โรงพักหรือว่าสน.ดอนเมืองบอกว่าให้มั่นใจว่าสน.ดอนเมืองปลอดภัยจากโควิดแน่นอนแหม นะคะ
ผู้กำกับบอกอีกว่าเบื้องต้นทางพนักงานสอบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อเตรียมขอหมายจับเจ้าของบ้าน หลังเนี้ยซึ่งเป็นคนไทยแล้วก็ผู้เช่าซึ่งเป็นนายนายทุนชาวเมียนมาครับ
เป็นผู้พาแรงงานข้ามชาติกลุ่มนี้เข้ามาพักอาศัยนะคะแรงงานต่างด้าวนั่นแหละ
แล้วมันก็เลยมีการเอาแรงงานต่างด้าวมาตั้งแคมป์คนงานในหลายพื้นที่
มีทั้งกลุ่มเดิมและกลุ่มใหม่ที่เข้ามามันก็เยอะเหมือนกัน
ซึ่งเจ้าหน้าที่ควรจะเข้าไปตรวจสอบให้หมดว่าเขามาจากพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า

แถวบ้านผมก็มีเหมือนกันแถวดอนเมืองหลักศรีนี่แหละ
ก็ไม่กล้าเข้าไปตรวจสอบเพราะว่าไม่รู้ว่ามีพื้นที่เสี่ยงหรือเปล่า
คือถ้าถามคนทั้งประเทศตอนนี้ถามว่าอยากจะเอาแรงงานต่าง
ด้าวประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาไหมผมตอบแทนได้เลยว่า
คุณไม่มีใครอยากเอาเข้าแต่ต้องคิดต่อครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าธุรกิจบางธุรกิจอย่างที่ก๊อฟบอกเห็นไหมมันต้องใช้ มันต้องใช้

กระทรวงแรงงานเอาแบบนี้ไหมล่ะ
ผู้ประกอบการไหนต้องใช้มาลงทะเบียน

เข้ามาสเตจคอนทีนสิบสี่วัน
ค่าใช้จ่ายต่างผู้ประกอบการรับผิดชอบไป
แล้วค่าใช้จ่ายต่างนั้นเอาไปหักลดหย่อนภาษี

เพราะว่าถ้าจะบอกว่าไม่ใช้เลยเนี่ย

ว่ามันเป็นไปไม่ได้ประเทศไทย เนี่ยแรงงานต่างด้าว ไม่ได้หรอกนะคะ ไอ้ด่านก่อสร้าง

เขาเองก็ เป็นฟันเฟืองสำคัญ นะครับ คิดดู
ในการที่ทำให้เศรษฐกิจไทยเดินหน้าไปได้

แล้วก็มีการตรวจเชื้อคัดกรองให้มันถูกต้องซะ

เพราะเราก็มีบทเรียนมาแล้วกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับ